คุณผู้ชมนะคะผู้ชายคนหนึ่งอายุห้าสิบสามปีแล้ว

เพราะว่าผมเนี่ยถูกหลอกให้รักอีกแล้ว
หลอกให้อยากแล้วจากไปนะคะคุณผู้ชม
คือเขาเล่าให้ฟังบอกว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ
คือทันโทษนะคะหน้าอกเนี่ยคือค่อนข้างใหญ่
อันนี้เขาบอกนะมาหลอกให้รักแล้วก็คบหาเป็นแฟนกัน
แล้วสุดท้ายผู้หญิงออกอุบาย
อุบายว่าคุณย่าจะโอนที่ดินให้
มูลค่าสักประมาณสิบกว่าล้านนี่ค่ะท่านนี้นะคะ

ค่าดำเนินการสามล้านกว่าบาท

ผู้ชายคนนี้ที่พี่แกว่าแกตกเป็นเหยื่อเนี่ยนะ
ชื่อว่าคุณธนกรอัครปิยโพคินอายุห้าสิบสามปีค่ะ
ในท้ายที่สุดแล้วนี่ท่านนี้ไปแจ้งความกับตำรวจสพแสนศุกร์นะคะ
ให้ดำเนินคดีกับคุณจุธามาศในข้อหาช่อโกง
คุณธนกรนำนี่หลักฐานเป็นภาพถ่ายของผู้หญิงคนนี้
หลักฐานภาพในการแชทสนทนา
ที่คุณจุธามาศมาขอยืมเงินไปทำธุรกรรมรับมอบกรรมสิทธิ์ที่ดิน
แล้วก็ยืมไปทำเรื่องขอกู้กับธนาคารรวมเป็นเงินทั้งสิ้นสามล้านกว่าบาทนะคะ
นอกจากนี้นี่นี่นะคะ
อันนี้เป็นหลักฐานนะคะแชทขอยืมเงินนะคะ
อกจากนี้ยังมีคลิปจากกล้องวงจรปิดที่คุณธนกรบอกว่ามีรถคันหนึ่ง
นี่นี่ เข้ามารับคุณจุธามาศ แล้วก็ออกไปเลยนะคะ
รับบริเวณที่ดินที่อ้างว่าเป็นของคุณย่าและคุณย่าจะโอนให้ค่ะ
คุณธนกรให้การกับตำรวจบอกว่าคุณจุธามาศเข้ามาตีสนิท

คบหาเป็นแฟนกันช่วงเดือนกรกฎาคมปีที่แล้ว
จากนั้นฝ่ายหญิงอ้างบอกว่า คุณย่าจะให้มรดกเป็นที่ดิน
แต่ต้องนำเงิน สามแสนห้าหมื่น บาทไปทำเรื่องของการโอน
ทีนี้เจ้าตัวก็เลยยอมให้เงินไปตามที่คุณจุธามาศฝ่ายหญิงร้องขอมา
ผ่านไปหนึ่งเดือนยังไม่จบค่ะ
ฝ่ายหญิงเอาอีกแล้วมาขอยืมเงินอีกแล้ว
อ้างบอกว่าจะไปเดินเรื่องกู้เงินสิบล้านบาทกับธนาคาร
แต่ต้องดำเนินการ จ่ายค่าดำเนินการให้กับพนักงานธนาคารจำนวน สามแสน บาท
หลังจากนั้นก็อ้างแบบนี้ขอมาเรื่อย
ไอ้สามล้านกว่าบาทที่โดนหลอกไป
คือลักษณะเป็นเบี้ยหัวแตกที่จ่ายไปให้กับผู้หญิงคนนี้นะคะ

ขาดการติดต่อไปเลยติดต่อไม่ได้อีกเลยค่ะ
แต่ล่าสุดวันนี้มีการโทรพูดคุยกันติดต่อกันได้ไหมคะหลังจากที่รับเงินไปแล้ว ตอนนี้เนี่ย ไม่ได้เลย

เราก็คิดว่าเออแบบนะรู้จักกันเราก็อยากช่วยเขาให้นี่
แต่ว่าก็ไม่คิดว่าเขาจะ นะช่วยเรา ทำกับคนอื่นได้
ก็อยากให้เขามาเคลียร์นะให้จบอะไรอย่างนี้
ซึ่งทำอย่างนี้มันมันก็คนอื่นเขาเดือดร้อนเยอะ
เขาก็เดือดร้อนนะคะทีนี้หลังแจ้งความเสร็จแล้ว
คุณธนกรก็พาผู้สื่อข่าวลงพื้นที่เลยไปไหน
นี่ตรงนี้ค่ะคุณผู้ชม ทำอะไรฮะ
ที่ดินที่คุณจุธามาศฝ่ายหญิงอ้างบอกว่า
คุณย่ายกให้เป็นมรดกแล้วต้องมีค่าดำเนินการในการโอน

แล้วรู้ไหมคะพี่ต้นก๊อฟไปคุยกับชาวบ้านแถวนั้น

แล้วที่ตรงนี้ก็ไม่ใช่ของย่าของจุธามาศด้วย

นั้นไม่เกี่ยวค่ะตัวนั้นน่าจะเป็นลูกชายของเจ้าของ

แล้วมารู้ว่าตัวเองถูกหลอกแบบนี้ก็เลยไปแจ้งความนะคะ